มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะคุณผู้ชมคงได้ติดตามในเรื่องของข่าวที่ตกอกตกใจกันที่จังหวัดสมุทรปราการในเรื่องของท่อก๊าซระเบิดนะคะ
แต่ว่าอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวใจดีใจบุญสุดเลยนะคะจ๊ะอาสยามติดตามข่าวนี้เช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็รีบให้ความช่วยเหลือกับคนแล้วก็ผู้คนที่เดือดร้อนที่เกิดเหตุนะคะ
เมื่อไหร่ที่ไม่ว่าคนหรือสัตว์เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากนะคะเธอจะรีบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทันทีค่ะ
อย่างล่าสุดจากเหตุการณ์ท่อก๊าซระเบิดที่สมุทรปราการนะคะนอกจากชาวบ้านแถวนั้นเดือดร้อนแล้วก็มีน้องหมาน้องแมวได้รับผลกระทบด้วยค่ะ
จากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็มีการแชร์กันเยอะเลย
ก็คือภาพของเจ้าสุนัขที่ชื่อว่าเจ้าหมอกค่ะบาดเจ็บแล้วก็ไม่ยอมออกไปจากบ้านที่ตัวเองอยู่
นอนเฝ้าบ้านที่เป็นไฟไหม้นะคะซึ่งภาพนี้ถูกแชร์กันเยอะบนโลกโซเชียลค่ะ
เองเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกสงสารมากนะคะก็เลยรีบยื่นมือเข้าช่วยเหลือทันทีค่ะ
เจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้ช่วยเหลือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลของน้องหมาทั้งหมด
แล้วก็ยินดีที่จะรับน้องหมามาเลี้ยงด้วยหากว่าน้องนั้นไม่มีเจ้าของค่ะ
ส่วนตัวเป็นคนชอบทำบุญแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนรักน้องหมาอยู่แล้วนะคะ
พอเจอเหตุการณ์นี้ก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่เราสามารถช่วยได้นะคะตอบแทนสังคมได้บ้างนะคะ
เราก็ยินดีค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ที่จ๊ะมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าสังคมยอมรับและสังคมก็แบบให้โอกาสเราอะค่ะ
หลายคนก็เหมือนแบบเชียร์ให้จ๊ะแบบเอาน้องมาดูแลนะคะ ก็ยินดีค่ะ ถ้า
ไม่มีใครที่แบบไม่มีเจ้าของน้องแล้วหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยินดี เพราะว่าเดี๋ยวจะไปให้คุณแม่ดูแลที่อ่างทองค่ะ
ซึ่งทางน้องหมอกเองนะคะเจ้าหมาตัวนี้คือในบ้านเนี่ยมีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งท่านนะ คะแต่ว่ายังมีสมาชิกที่เหลือในบ้านก็ยังเจ็บป่วยอยู่ด้วยการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะก็ก็เป็นกำลังใจอีกช่องทางหนึ่งที่ คุณจ๊ะส่งเข้าให้นั่นเองนะคะ ค่ะ ค่ะ